ทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยแก่นำพักเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาหาลือกัน
พักแก่นำจะเอายังไงก็ดีสิบเก้ากรกฎาคม

แก่นำพักเก้าไกลแล้วก็พักเพื่อไทย
หารือกันหลังจากโหวตนายพิธ
แล้วไม่ผ่านการพิจารณาของรัฐสภานะนะครับยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนะที่ครั้งแรกนัดแรกรอบแรกแล้วแต่ใครจะเรียกตัวแทนพรรคก้าวไกลนะครับ
และนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพัก
พักเพื่อไทยไปไปกับใครบ้างอะนะครับคุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรค
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักแล้วคุณประเสริฐจันทรลวงทองเลขาธิการพรรค
ร่วมหารือใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีได้ความไหม
คือคุณผู้ชมอันนี้เป็นการหาลือเพื่อประเมินสถานการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้น
คือคาดเดากันก่อนว่าเฮ้ยสิบเก้ามันจะเกิดอะไรบ้างแล้วจะตั้งรับยังไง
คือในที่ประชุมเขาคิดกันว่าประเมินกันว่าอาจจะมีการทักท้วง
เกี่ยวกับการเสนอยติเดิมซ้ำในสมัยประชุมนะครับก็คือเสนอชื่อนายพิธาซ้ำนะครับ
และฝ่ายรัฐบาลเดิมอาจจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมาแข่งหรือเปล่า
ซึ่งคุณหมอชนน่านก็บอกแอบหนักใจอยู่เหมือนกัน
ถ้ามีคนเสนอชื่อพลเอกประวิทธิ์

แค่ประเมินสถานการณ์อย่างที่เบิร์ตบอกไงครับนะครับ
รวมทั้งรูปแบบการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็ยังไม่ได้หารือกันแต่อย่างใด
แล้วหารือกันสองพักใหญ่แล้วแต่หารือแปดพักก็ต้องหารือกันนะครับ
เอามันวันก่อน สิบเก้า เลย สิบแปด สิบแปด สิบโมงที่รัฐสภาครับ ค่ะ
ส่วนกรณีที่พักเก้าไกลยื่นแก้ไขรัฐมนูลมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นั้น
เพื่อไทยบอกไม่เห็นด้วยคือที่เบิร์ตเคยนำเรียนคุณผู้ชมฮะ
คือมันไม่ใช่เรื่องใหม่ทำมา แล้วเพื่อไทยบอกก็เคยทำมาแล้ว ค่ะ
มันเป็นไปได้ยากนะ
เพราะว่าต้องอาศัยเสียงสวอย่างที่น้ำแข็งคิดเลขให้เมื่อกี้ แปดสิบสี่ ค่ะ
คนโหวตนายกยังมาได้แค่สิบสามเลยนะจ๊
จะไปให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้มาเลือกนายกเนี่ย

เมื่อวันที่ สิบสาม นั้นน่ะสวที่ไม่เข้าประชุม สี่สิบสาม คน
เป็นสวกลุ่มไหน ที่ไม่ มา เออ เนาะ

คือถ้าเกิดว่าแบบลูกหลานเขามีธุรกิจอะไร
ก็กลายเป็นพานจะไม่ไปอุดหนุนด้วย
มันเป็นเรื่องใหญ่สิคะเพราะอะไร
คือเมื่อวันที่ สิบสาม สวแสดงตัวร่วมประชุม
แต่พอถึงเวลาโหวตไม่ร่วมลงมติ
ก่อนหน้านี้เคยระบุไว้ไงว่าจะเลือกคนที่รวบรวมเสียงข้างมากได้
อย่างอย่างสวดิเรกฤทธิเจนครองธรรมให้เหตุผลสามข้อ

คือไม่เป็นธรรมกับนายพิธาที่อาจมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูล
เกิดลงมติแล้วเนี่ยไม่ได้รับความเห็นชอบ
แล้วต่อมาสารวินิจฉัยว่าอ้าวมีคุณสมบัติครบถ้วน

ข้อสองมันไม่เป็นธรรมกับสมาชิกรัฐสภาเลย
สุ่มเสี่ยงต่อการกระทำผิดรัฐธรรมนูล
เลือกคนที่รู้อยู่แล้วว่ามีลักษณะต้องห้ามจะทำยังไง
นี่สวดิเรกฤทธิ์เขามองสองฝั่งเลยนะ
มองอีกฝั่งหนึ่งด้วยไม่เป็นธรรมต่อประชาชนและประเทศชาติ
อ้าวยังไงก็เสี่ยงต่อการได้นายก
ที่เสนอโปรดก้าวแต่งตั้งไม่ได้และจะถูกถอดถอนจะถูกถอดถอนภายหลัง
ถ้าเกิดสารวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติไง
อันนี้คือมองสามด้านของสวดิเรกฤทธิ์นะคะ
ก่อนหน้านี้ยืนยันไว้แล้วว่าจะโหวตตามเสียงข้างมาก
แต่พอกรกตมีมติยื่นมาแบบนี้ก็เลยอยากให้เลื่อนการโหวตไปก่อน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นโหวตครั้งต่อไป
ถ้าเกิดว่ามีการเสนอชื่อจากเพื่อไทยล่ะ
สวดิเรกฤทธิ์บอกว่าย้ำจุดเดิมเหมือนเดิมเลย
จุดยืนเหมือนเดิมว่าหนึ่งต้องมาจากเสียงข้างมาก

และสามจะต้องไม่ทำให้ประเทศขัดแย้ง
ส่วนสวที่ก่อนหน้านี้เคยแสดงตัวว่าจะโหวตให้
แต่ไม่ได้เข้าห้องประชุมอย่างสวประมาณสว่างญาติ
บอกว่าไงรู้ไหมติดโควิดหมอให้กักตัวห้าวัน
แต่ว่าไอ้โหวตรอบสองเนี่ยมาแน่นอน
มาดูฝากฝั่งสวที่งดออกเสียง
อย่างสววัลลภตังคณานุรักษ์หน่อยโพสต์ชี้แจงเลย
บอกว่าการลงมติในสภาเนี่ยจะมีสามทางเลือก
ก็คือเห็นชอบไม่เห็นชอบงดออกเสียงใช่ไหม

เพราะต้องการคงเจตนารมณ์ปิดสวิตช์
ว่าจะไม่ใช้สิทธิ์เลือกนายกคนใดอีก
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นี่อันนี้จะเข้าเรื่องของสองเจ็ดสองเลยนะ อืม
แล้วตอนที่มีการเสนอชื่อคุณพิธางดออกเสียง
ถ้าเกิดต่อไปเสนอชื่อคุณแพทองทานล่ะ

คุณประวิทย์ล่ะผมก็จะงดออกเสียงเหมือนกัน
คือไม่ว่าจะเป็นใครผมจะงดออกเสียง
อะส่วนทางด้านสวรณวริศปริยฉัตรกูลนะคะ

จริงผมชัดเจนมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แล้วก็หญิงในศักดิ์ศรีนักเรียนทุนภูมิพล
และปราดเกษตรของแผ่นดินไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณพิธาเลย
จริงก็ชื่นชอบนโยบายของก้าวไกลนะ
มันก็สอดคล้องกับแนวคิดอุดมการของผม
อย่างเรื่องของการต้านยาเสพติดปราบปรามทุจริตปลดล็อกสุราชุมชน
แต่แนวทางการแก้ หนึ่งหนึ่งสอง ผมรับไม่ได้
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยสวรณวริสก็โพสต์ถึงลูกแล้วก็เพื่อนของลูกไง
กลัวว่าจะถูกต่อต้านกลัวว่าจะถูกเลิกคบ
ก็บอกด้วยบอกว่าขอให้เข้าใจนะว่าพ่อเป็นนักเรียนทุนภูมิพลนะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
ถ้าเกิดไม่มีทุนนี้เนี่ยไม่มีพ่อวันนี้และไม่มีลูกนะ
ดังนั้นพ่อก็เลยต้องเทิดทูลสถาบันกษัตริย์
และก็ต้องไม่เห็นด้วยกับการแก้ หนึ่งหนึ่งสอง
อันนี้คือฝากฝั่งของสวรณวริสค่ะ
มีรายงานบอกว่า สวกลุ่มที่งดออกเสียงกับกลุ่มไม่เห็นชอบเนี่ย ว่า
คือมีปัญหาที่บ้านเลยนะบางทีโกรธกับลูกเลยนะ
กับลูกแล้วก็บางทีนะถูกเพื่อนออกจากกลุ่ม
โดนขุดโดนขุดเรื่องธุรกิจต่างที่ทำ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับผมเล่าให้ฟังพอเป็นน้ำจิ้ม
ใช่ปฏิกิริยาทางสังคมมันจะกดดันแบบนี้ค่ะ